ถึงแม้ว่ายังไม่มีความชัดเจนว่าการเลือกตั้ง
จะเกิดขึ้นภายในปีหกหนึ่งหรือไม่
แต่ว่าก้านเมืองร้อนขึ้นทุกวันครับ
มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังขึ้นมามากขึ้นทุกวัน
ดูเหมือนว่าความเกรงใจต่อคอสชจะมีน้อยลง
นอกจากถูกวิพากษ์วิจารณ์ด้านการเมืองเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้ว
เรื่องเศรษฐกิจ ก็มีคนเย็บยกขึ้นมา
ว่ารัฐบาลนี้ได้ประสบความสำเร็จ
ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจหรือไม่

แต่มีคนบอกว่าไม่ใช่ของจริง

คนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์
การทำงานด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลชัดเจนที่สุด

เคยถูกเรียกเข้าไปปรับทัศนคติร่วมสิบครั้ง

เป็นคนเดียวกับที่เมื่อเช้าวันศุกร์
หน้าการเมืองของไทยของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

อาจจะเป็นหนึ่งตัวเลือก
ในการที่พักเพื่อไทยจะส่งลงสมัคร

และคนคนนี้ก็มาเป็นแขกเชิญของ
ขีดเส้นใต้วันอาทิตย์วันนี้

เป็นยังไง ผมว่าอันนี้ยังไม่ได้มีความคิดอะไรนะครับ
เรียนตรงๆว่า เป็นความกรุณาของสื่อมากกว่านะครับ เออ

ที่เขาเอามายิงว่าเออถ้าผมน่าจะลงอะไรเงี้ยนะครับ
แล้วก็มาไทยโพสต์ก็ลง

วันนี้วันนี้ไทยรัฐก็กรุณาลงนะครับ

แล้วผมเองก็ยังไม่ได้คิดอะไรเลย
เพียงแต่ว่า เห็นสื่อยิงออกมา อืม

ที่จริงแล้วเนี่ยมีเขาวิเคราะห์กันถึงขนาดว่า
ศักยภาพของคุณพิชัยนริปตภัณฑ์เนี่ย
อาจจะเป็นแกนนำต้นในพักด้วยซ้ำไปนะ

เขาต้องให้สื่อพิจารณาให้คนอื่นดูนะครับ

เราจะมาเคลมเองมันก็ดูกระไรอยู่นะครับ

เราก็ทำทุกอย่างที่ควรจะเป็นนะครับ
เวลาเราก็แนะนำอะไรก็แนะนำด้วยด้วยใจนะครับ
ด้วยความคิดที่คิดว่าเออเราอยากเห็นประเทศเป็นยังไง

ว่าเราก็เป็นคนที่เกิดกรุงเทพมาโดยตลอด

เครดิตของคุณพิชัยน่าจะมาจากการออกมา
พูดถึงเรื่องปัญหาเศรษฐกิจครับ
และดูเหมือนว่าจะเป็นคนเดียวที่ ที่
พูดถึงปัญหาการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
ของรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง

หรือปัญหาเศรษฐกิจ
ในสายตาคุณพิชัยมีปัญหาจริง

ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยรู้สึกยังไง อันนี้นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยการวิ
เขาก็จะเปิดให้คนมาวิจารณ์ใช่ไหมฮะ

ก็วิเคราะห์วิจารณ์ตามความเป็นจริงนะครับ ไม่ได้ไปด่า ไม่ได้ไปใส่ความ
และสิ่งที่ผมอธิบายเนี่ยมันก็เป็นความจริงมาตลอดนะครับประธานโทษไม่ได้ ไม่ได้จะไปใส่ความใครนะฮะ อ่าอ่าอ่าฮะ
จริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดจำกันได้เนี่ยถ้าเกิดเอาเอาทุกอย่างมามาย้อนหลังมาดูเนี่ย

ก็เช่นเรื่องการเจริญเติบโตการส่งออก สองสาม ปีแรกที่แย่นะครับ แล้วก็ฮะฮะ
การการลงทุนต่างประเทศที่หายไป
ปีที่เหลือของรัฐบาลเนี่ยดูเหมือนว่ารัฐบาลจะทุ่มเทแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจมากนะ
การที่จะเอางบกลางออกมาแล้วไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจมอบอำนาจเด็ดขาดให้คุณสมคิด
แล้วก็ดูเหมือนว่าแนวทางแก้ปัญหาจะกึ่งกึ่งนักการเมืองเขาทำกันแค่อย่างนั้นเนี่ยนะ

ผมตั้งแต่ปีแรกเลยผมบอกว่าคนคนยากจนคนมีรายได้น้อยเนี่ยเขาลำบากกันมากนะ
อยากให้รัฐบาลช่วยหน่อย
ผมบอกมาสามปีนะฮะแกก็ไม่ได้ทำอะไร
แกก็อ้างว่าแกทำนู่นทำนี่แต่ประชาชนไม่รู้สึก
พอปีสุดท้ายเนี่ยแกก็จะมาทำ อัดนู่นอัดนี่
แจกบัตรคนจนใช่ไหมฮะจะมีงบกลางอีกแสนห้าหมื่นล้านอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นการหาเสียงหรือเปล่า
ผมก็เป็นคำถามนะครับว่าแต่เดิมเนี่ย
คือถ้าเกิดรัฐบาลที่ตั้งใจทำจะช่วยประชาชนเนี่ย

อาจจะเป็นว่าตอนนั้นเนี่ยรังเกียจคำว่าประชานิยม

ทำอย่างนั้นเดี๋ยวจะถูกหาว่าเป็นประชานิยม

แต่นี้ต้องหาเสียงแล้วเลยไม่รังเกียจแล้วเลย
หรือยังไงอันนี้ประธานโทษนะครับ
แล้วแล้วมันดูอันนี้พูดกันแฟร์

มันไม่ได้ดีขึ้นหรอกครับอย่างนี้ครับต้องเรียนตรงๆว่าปัญหา

ส่งออกได้ได้ได้อาจจะถึง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับโต

เพราะปี ห้าแปด มันหล่นลงมา ห้าจุดเจ็ดแปด
การส่งออกนี่มันไม่ได้โตมา หกเจ็ด ปีแล้วนะครับ

พอปีนี้ก็ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์มันก็จริง ๆ มันโตก็ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์กว่าเอง

ใช่ไหมฮะแล้วพอถึงแม้ส่งออกได้ดีเนี่ยครับฮะ

สิ่งที่คนที่ชาวบ้านนะ

หรือว่าต้นปีหน้าก็ตามแต่

คนเริ่มจะจะทำใจได้แล้วว่า

เป็นรัฐบาลที่มีอำนาจอยู่ปัจจุบันนี้แหละ

คำถามก็คือว่าภายใต้โครงสร้าง

แต่ภายใต้โครงสร้างมาจากการเลือกตั้ง

ให้ความมั่นใจขนาดไหนนะครับจริง ๆ แล้วอ่า

การท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนเนี่ย

เลือกตั้งที่โปร่งใสมีการเลือกตั้งมาถูกต้อง

ยกตัวอย่างนะครับเขาก็อาจจะให้ความมั่นใจ

สมมุติเลือกตั้งโปร่งใสแต่ว่าพอเข้าไปในสภา

ที่เป็นอยู่สว

พูดถามตรงให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อ

ผมถามนักลงทุนต่างประเทศ

เห็นเขาบอกนะผมเองไม่ได้พูดเองนะ
เขาก็บอกว่าถ้ามันจะเป็นลักษณะงั้น

ประชาชนเลือกพรรคหนึ่งชนะ

ชนะ แต่ไม่ได้รัฐบาลเนี่ย แล้วไม่ได้เป็นรัฐบาล

โดยใช้กลไกที่มันบิดเบี้ยวเนี่ยก็

ประชาธิปไตย สมมุติว่า ใช่ใช่ครับ
สมมุติว่าหลังเลือกตั้งเป็นอย่างที่ผมว่า มีมีการสืบทอดอำนาจต่อ
แต่ถ้าสมมุติไม่มีการสืบทอดอำนาจต่อ
พรรคการเมือง ได้คนมาเป็นนายกมาจากพรรคซีกการเมืองนะ ครับ ครับ
การจะเร่งฟื้นเศรษฐกิจให้เติบโต ให้เร็วขึ้นให้ชาวบ้านมีรายได้มากขึ้นใช้เวลาเท่าไหร่
จริงๆต้องเรียนตรงๆนะครับว่า สามสี่ ปีเนี่ยความเสียหายมันค่อนข้างเยอะ

หรือว่าอย่างเล่นการลงทุนเอ่ยที่หายไปกว่าจะเขาจะกลับมาลงทุนใหม่
สร้างกว่าจะเริ่มผลิตได้อะไรได้เนี่ย มัน ก็ใช้เวลาเหมือนกัน คงใช้เวลาเป็นปีๆครับ ผม ไม่ไม่ไม่ได้ง่ายอย่าง ที่คิด ใช่ครับ อืม อืม อืม เป็น ปี ๆไม่ ได้ง่ายคน ที่มีร้านอาหารอยู่ตอนนี้ต้องปิดตัวไป
คนที่มีร้านค้าเล็กร้านค้าน้อยขายไม่ได้ปิดตัวไปเนี่ย
ฉะนั้นถึงแม้รัฐบาลจะมาจากการเลือกตั้งก็ไม่ใช่ฟื้นเร็วใช่ไหม ใช่ครับ
ไม่ไม่ไม่ฟื้นเร็ว แต่ว่าก็คงมีวิธีการเออแต่อย่างน้อยยังฟื้น
ดีกว่าว่าตอนนี้เป็นเรื่อยแล้วก็คิดว่าดีแต่มันซึมไปเรื่อย
มันโตต่ำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะคืออย่างนี้เอาง่ายๆเลยนะครับ
ภายใน เจ็ด ปีเนี่ยไทยเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ย ไทยเนี่ยจะหล่นจากอันดับ สอง ไปเป็นอันดับ ห้า ของอาเซียน ฮะ

ถ้าเกิดไม่ได้กลับมาฟื้นให้เศรษฐกิจโตได้แบบ
เท่ากับเพื่อนบ้านหรือโตมากกว่าเพื่อนบ้านเนี่ย

อะไรคือยาแรงที่สุดในการที่จะแก้ปัญหาให้เศรษฐกิจฟื้นตัวเร็วที่สุด
คือถ้าเราปรับเร็วที่สุดให้ประเทศให้ความมั่นใจของต่างประเทศกลับมาเร็วที่สุดเนี่ย
ผมว่ามันก็จะทำให้แก้ปัญหาได้เร็วที่สุด

ครับเราต้องพึ่งอย่างนั้นนะครับจริงๆต้องต้องเรียนว่า
อย่างอื่นเนี่ยเราหมดหมดมุกแล้ว
ใช่ครับคือมันคือมันกลไกมันก็ไปได้แต่มันไปได้ไม่สุดนะครับ
คืออย่าไปอย่าทุกเราจะพึ่งท่องเที่ยวเงี้ยมันก็มันก็โตตามมันเองอยู่แล้ว

การส่งออกเนี่ยก็บังเอิญเศรษฐกิจโลก คือถ้าเกิดถ้าสองอันเนี่ยฝีมือรัฐ ก็ได้แค่นี้แหละ
เขาไม่ปรับรัฐมนตรีออกนะฮะ ใช่ไหม ถูกไหม ฮะ ฮะฮะฮะ ใช่
ฝีมือได้มาโอ้ยทำส่งออกดีทำท่องเที่ยวดีทำไมคุณเปลี่ยนเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการทั้งสองกระทรวงเลยอะ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยมันมันโตด้วยตัวมันเองแต่ อ่า
การลงทุนต่างประเทศที่มันหายไปเนี่ยมันจะส่งผล ระยะยาวใช่ครับ ครับผมการ เหลืออย่างเดียวเท่านั้นนะการ ลงทุนต่างประเทศทำยังไงให้เขาเข้ามาเร็ว ใช่

รัฐบาลที่มาจากมีการเลือกตั้งแต่รัฐบาลสืบทอดอำนาจ

ยังไง จริงครับจะเป็นปัญหาถามส่วนใหญ่ๆเขาก็ยังรู้สึกว่า
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันความมั่นใจมันก็จะหาย

ว่าการการขออนุญาตอธิบายนะครับผมไม่ได้ไปโจมตีนะ
ก็มองว่าถ้ามันเป็นการสืบทอดหรือเป็นอะไรก็ตามที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย
เขามองว่ามันอยู่ไม่รู้มันจะมันจะมีปัญหาเมื่อไหร่
มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ ความไม่แน่นอนมันจะมี
แต่ถ้าเกิดเป็นระบบประชาธิปไตยที่มีการเลือกตั้งมา
มันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรือมันจะยุบสภามันเลือกตั้งใหม่
มันก็อยู่ในกรอบของการดำเนินการ
บ้านเมืองวุ่นวายหน่อยแต่ว่ามีหลักประกัน
ใช่มันจะมีระบบที่แน่นอนไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันไปยาก
แต่ถ้าเกิดมาจากการ ในทิศทางที่ไม่มาจากประชาธิปไตย
หรือเป็นการสืบทอดเนี่ยเขาก็กลัวว่าเมื่อไหร่ก็ตาม
ประชาชนเกิดไม่พอใจเกิดมีปัญหาขึ้นมา
Turbulence มันอาจจะเกิดขึ้น ในมุมมองต่างประเทศนะครับ ครับ
ไม่ได้พูดเองนะเขาก็มองอย่างนั้นมองว่า

มันก็จะมีจุดหนึ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงและจะจะเป็นปัญหาได้ ครับ ครับ

นี่เป็นการอธิบายคุยกันเรื่องเศรษฐกิจ
ที่เข้าใจง่ายว่าคุณพิชัยนริปตภัณฑ์มองยังไง
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ากับคุณพิชัยต่อครับ

คือว่าเวลาคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการเมือง
คุณวัฒนาออกมาคุณโน่นคนนี้ออกมา
เขาจะไปปรับทัศนคติครับ
เขาก็จะอธิบายให้ฟังเรื่องเรื่องการเมืองว่าอย่างนั้นอย่างนี้
เวลาคุณวิชัยพูดเรื่องเศรษฐกิจ
แล้วเขาเชิญหรือเขาเอาตัวไปปรับทัศนคติเนี่ย
ครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะเข้าไปเรียกผมไป
ครั้งแรกที่จำได้ไหมท่านนายกนายกประยุทธ์เรียก
พลเอกประยุทธ์เรียกเรียกเลยว่าเอาพี่ชัยมาปรับทัศนคติ เออ
เขาก็เรียกผมไปผมก็อธิบายอธิบายว่าเนี่ยมันจะแย่นะมันจะไม่ดีนะ
เขาบอกเฮ้ยผมไม่รู้เรื่องหรอกหม่อมอุ๋ยเขาเก่ง

ไม่ใช่ไม่ใช่คือมีพลเอกคนหนึ่งฮะ อ่าอ่าอ่า

ท่านก็บอกว่าผมก็บอกผมก็บอกผมเอ้ยผมเอาเลยนะผมเชื่อว่ามันไม่ดีพี่

แล้วแกก็บอกท้าผมว่าเฮ้ยเอาไหมล่ะพนันคนละพัน
แกท้าผมนะคนละพัน
ผมก็อยากเสียเงินนะพี่ให้ประชาชนมีความสุขกับผมไม่มายเลย

ผมก็ไปเจอไปทานข้าวไปกินกาแฟค่ะ

แกก็บอกว่าไม่ใช่อย่างนู้น
มันไม่ได้อย่างแย่อย่างนั้นอะไรอย่างนี้

เอาทีมมามามามาฟังว่าผมพูดอะไร

ใช่ใช่มา ฟังมาขอความเห็นมากกว่า อ่าอ่าอ่า

มีมีครั้งที่แล้วก็มีครั้งที่ห้าเนี่ย
ขนาดเอาโต๊ะใหญ่มาเอากล้องมาถ่ายแล้ว
มีในพลหกเจ็ดคนมีพันเอกเป็นสิบคนเลยนะที่
ที่ที่สมาคมสโมสรทัพบกฮะ
แล้วก็ผมอธิบายว่ามันเป็นยังไง

ใช่สองสองชั่วโมงกว่า
เขาบอกผมว่าเฮ้ยพี่พูดดีมากเลย
พี่ทำรายงานให้ผมได้ไหมผมจะไปส่งนายก
แต่พอครั้งที่ครั้งที่เจ็ดเนี่ยหนักหน่อย
ครั้งที่เจ็ดนี่ถูกเรียกไป ไปอยู่เจ็ดวันเลยฮะ เออเออ

ถูกคุมหัวเลยนะถูกคุมหัว อ๋อ

คือคำว่าปรับทัศนคติที่ผมเข้าใจนะ
คือคล้ายว่าคุณพิชัยวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้อย่างนี้
เขาเอาคนที่เก่งมาเนี่ย

ว่าที่รัฐบาลทำเนี่ยมันจะดีอย่างนี้
มันจะเป็นอย่างนี้มันจะได้ผลอย่างนี้

มีรัฐมนตรีกอบศักดิ์เนี่ยครับท่าน

ผมก็บอกว่าตัวเลขของท่านกรอบศักดิ์

แต่ว่ายังไงอย่างนี้ก็ยังพอเรียกว่าปรับทัศน
ใช่ใช่ใช่ครั้งที่แปดนะใช่

ใช่ แต่แต่ก่อนหน้านั้นไม่มีเลยนะฮะ เออเออ

แล้วก็ขอว่าเฮ้ยคุณพูดน้อยหน่อย
ผมก็บอกว่าผมไม่ได้พูดมาโจมตีนะ

ถ้าเกิดอะไรที่เห็นไม่เห็นด้วยก็

ผมเชื่อว่าผมที่ผมพูดเนี่ยผมพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจ

มันต้องย้อนกลับมาหาผมนะถูกไหมฮะใช่ไหม
เศรษฐกิจมันไม่เหมือนกับ การเมืองนะ ใช่ คืออ่ามัน พิสูจน์ได้เป็น อ่ามันมัน

เกิดโชคดีผมเกิดไปบริหารทางด้านไหนก็ตามเนี่ย

ไม่ใช่ ด่าเขาซีซัวสาเสเท เสีย ฮะ ฮะ

แต่ว่ามันดีแล้วดีขึ้นกับดีนี่ไม่เหมือนกันนะครับ

กลับไปเรื่องปรับทัศนะทั้ง

ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายนี่เป็นตำรวจเรียกที่ที่
ที่ไปที่บอกผมพูดเรื่องกบต้มอะไรอย่างเงี้ยคำถามหาว่า

คือมีทางทัพบกเนี่ยให้ให้

ให้เป็นฝ่ายกฎหมายของกองทัพเนี่ยมามา
มาฟ้องตำรวจ อ๋อ

ใช่ ไม่ใช่ปรับทัศนคติแล้ว
แต่ว่าครั้งก่อนๆเรียกไปชุดเดิม

ใช่จริง ก็ เจอหน้ากันมาอีกแล้ว แล้ว เขาไป
สนิทกันนะสนิทก็คุยกันตรงๆนะครับนะแล้ว

ทำไม ผมบอกพี่ถ้าผมพูดผิดเนี่ย

ตัวเลขผมก็ตัวเลขของรัฐทั้งนั้น

ผมทำเศรษฐกิจผมก็ต้องรักประเทศ

สึกแย่ผมก็รู้สึกแย่พี่น้องคนอื่น

ชัยพูดเนี่ยไปไปถึงผู้ใหญ่

บอกที่ผมพูด ก็เป็นข่าว

เรื่องช่วยคนจนเนี่ยที่เขามาเริ่มทำตอนนี้

แต่ผมว่าก็คงก็คงได้ยินมั่งนะครับ

เขาก็มีคนมาบอกว่าจริงแล้วเขาก็ไม่ได้เกลียดผมหรอก
เขาก็รู้สึกว่า ผมเนี่ยพูดอะไรถูกต้อง อ่า

โดยเฉพาะท่านพลเอกประยุทธ์นะครับ ท่านก็ พูดถึงประจำว่าผมอย่างคุณแกไป เชื่อผม ได้ยังไง อ่า ใช่ใช่พูด ถึงออก สื่อประจำคุณพิชัย ก็ก็จริงๆแล้วก็เห็นเห็นได้ยินว่าก็หลายๆคนก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาก็รู้สึกว่าผมเนี่ยพูดถูก

เพราะเรื่องนี้หรือเปล่าชื่อของพิชัยนริปตภัณฑ์

เข้าตาถึงขั้นอาจจะส่งลง

แล้วก็อาจจะมีตำแหน่งสำคัญสำคัญตามมา

การที่เราได้แสดงจุดยืน

คือผมเรื่องอื่นมันเป็นเรื่องรองนะครับ

เราวิจารณ์เขาเราวิจารณ์เขายังไงเราก็ต้องทำให้ได้ดี

เวลาวิจารณ์เขาเรามาเองแล้วก็ทำแย่ๆเราก็คงไม่ได้ คิดอย่างนั้นนะฮะเราคิดว่า สิ่งที่เราอ่า กับคุณ
กับคุณสมคิดเคยได้ยกหูคุยกันไหม
ไม่เคยคุยกันเลยครับ ผมผมไม่ได้รู้จักคุณสมคิดโดยส่วนตัวนะ อย่าง เอออืม
อย่างคุณอภิศักดิ์เนี่ยยังพอรู้จักกันส่วนตัว

สมัยท่านไทยรักไทยนี่ผมก็ยังไม่ได้เข้าไทยรักไทยนะ
ถ้าจะให้คุณพิชัย คอมเมนต์ถึงคุณสมคิดสั้น
จะบอกคุณสมคิดว่ายังไง
จริงก็ต้องบอกว่าจริงท่านก็ทำ
ก็พยายามทำเต็มที่เข้าใจว่าท่านพยายามทำเต็มที่นะครับ
แต่บางทีเนี่ยท่านก็อยากจะขอให้ท่านว่า
เวลาท่านพูดอะไรเนี่ยเนื่องจากเป็นเศรษฐกิจเนี่ย
ท่านต้องระวังว่าไม่อยากให้วนกลับไปหาท่าน
ท่านต้องยืนในหลักการนิดหนึ่งเพราะบางทีท่านพูดอย่างเงาะ
เดี๋ยวเกิดส่งออกไม่ดีท่านก็บอกว่า
เราไม่ต้องพึ่งส่งออกประเทศเราจะเจริญด้วยตัวเอง
พอส่งออกดีก็ดีใจใหญ่ส่งออกดีอะไรเงี้ย ยกตัวอย่าง นะครับ อ่าอ่าอ่า อ่า
ในหลักเศรษฐกิจเนี่ยมันต้องอย่าบิดเบือนนะ

แกบอกว่าเสาหลักเศรษฐกิจเสื่อมเนี่ย ส่งออกไม่มีอะไรไม่มีเออเออ

ยกตัวอย่างนะจริงๆไม่จริงๆในในแง่ของนักเศรษฐศาสตร์หรือนักเศรษฐกิจคนทำเศรษฐกิจเนี่ย
เขาจะจะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ มันก็จะมีทฤษฎี
มันควรจะแยกออกมาจากการเมืองนะการเมืองว่ากันไปเถอะแต่ว่า
แต่ว่าเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยมันจะต้องรู้ผิดรู้ถูกกัน

ที่ผมถูกเรียกเนี่ยเพราะท่านสมคิดไปบอกให้คนมาเรียกผม
อันนี้ผมก็เอ๊ะไม่รู้จริงไม่จริงให้ท่านตอบหน่อยนะ อันนี้
อันนี้ซึ่งผมเองผมว่ามันไม่น่าจะใช่นะครับ
คือจริงเศรษฐกิจเนี่ยทั้งโลกที่ไหนเขาก็วิจารณ์กัน
เพราะมันเป็นเรื่องหลักคิดใช่ไหมใครจะทำอย่างไหน

อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคนที่กำลัง
เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ครับ มาเป็นแขกเชิญของขีดเส้นใต้วันอาทิตย์ขอบพระคุณวิ